คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ที่จังหวัดสตูลนะคะ มีเหตุอุกอาจเกิดขึ้น
วัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงวัยรุ่นที่เป็นคู่กรณีสองคนกลางย่านชุมชน
ใช้ลูกซองยิงกระสุนเข้าคอตายหนึ่งสาหัสหนึ่งนะคะ
ตำรวจใช้เวลาเร็วมากค่ะข้ามคืนจับตัวคนร้ายได้
สาเหตุคืออะไรติดตามจากรายงานค่ะ
นี่คือคำรับสารภาพของนายอบาลละใบจิมือปืนวัยสิบเก้า
ที่ร่วมกับนายฟาฮัทมักคาเขตเพื่อนวัยยี่สิบ
ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงคู่อริ
ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งกลางชุมชนถนนในหมู่บ้าน
พื้นที่ตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูน
ตอนตีสองวันที่สิบเอ็ดกันยายน
ซึ่งงานนี้ตำรวจใช้เวลาเพียงข้ามคืนสามารถตามจับกุมตัวคนร้ายเอาไว้ได้
เปิดปากรับสารภาพบอกคำเมนต์กับกลุ่มผู้ตาย
ก่อนใช้ปืนยิงตัดสินปัญหา
ไปดูเหตุการณ์วันนั้นตำรวจสพฉลุงอำเภอเมืองสตูนรุดไปตรวจสอบ
พบนายเรืองศักดิ์หลังปูเต๊ะวัยยี่สิบเอ็ดปี
และนายรอซีวัยสิบหกปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนพุนร่าง
นายเรืองศักดิ์ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
นายรอตีให้การว่าเขากับนายเรืองศักดิ์เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาท
กับนายอับบาสและนายฝาฮัทมาก่อนหน้านี้
ครั้งนี้โคจรมาพบกันที่ร้านของชำ
พวกตนพยายามหลีกเลี่ยงแล้วเพราะอยากจบปัญหา
แต่ก็ถูกคนร้ายตามมายิงจนได้
ขณะที่พยานที่อยู่ใกล้เคียงบอกคืนนั้นถูกปลุกด้วยเสียงปืน

ที่กลุ่มวัยรุ่นมักมาจุดเล่นเป็นประจำ
กระทั่งรุ่งเช้าจึงรู้ว่ามีเหตุฆ่ากัน
ได้ยินดังปั้งแต่ว่าเสียงดังมากก็เลย
คุยกับแฟนเลยว่าเสียงอะไรเขายิงอะไรกันตรงไหนยังยังแอบพูดเล่นกับมันเลยเฮ้ยเขายิงกันอีกไหมอะไรประมาณนี้ได้ยินแต่เข้าใจว่าวัยรุ่นจุดประทัดอะไรแบบนี้เพราะว่าได้ยินบ่อย แถวนี้ อืม ค่ะกี่นัดคะที่ได้ยิน ครั้งเดียวค่ะแต่ว่าดังมาก
ตำรวจแกะรอยมือปืนเดียวนั้นชุดสืบสวนสภ.ฉลุงเช็คประวัติ
นายอับบาสและนายฟาฮัดรูปคดีคือผู้ก่อเหตุสองคนขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ก่อนชักปืนลูกซองออกมายิงใส่ในระยะเผาขนชุดคลี่คลายกดดันทั้งบ้านญาติและบ้านเพื่อนคนร้าย
กระทั่งสามารถจับกลุ่มตัวทั้งสองเอาไว้ได้นายอับบาสรับสารภาพว่าเป็นคนยิงจริง
แต่อ้างเพื่อป้องกันตัวเนื่องจากผู้ตายชักปืนออกมาขู่ก่อน
พวกตนพยายามขับรถหนีแล้วแต่อีกฝ่ายตามมาจึงต้องยิงสวนเพื่อป้องกันตัว
ยอมรับว่ารู้จักกับคู่กรณีวันนั้นไม่ได้ทะเลาะกันเพียงแค่คอมเมนต์กัน
หลังก่อเหตุนำปืนลูกซองสั้นทูตมรณะไปซ่อนในหมู่บ้านนำเสื้อผ้าไปทิ้งน้ำ
ตำรวจจึงนำตัวทั้งสองคนไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตรงจุดเกิดเหตุที่เราตัดสินใจยิงตรงนั้นคือเราจอดรถไหม

จอดเหรอก็คือไม่ใช่ขับประกบไปยิงใช่ไหม

ประกบพอตรงนั้นเสร็จแล้วยังไงคือเขาชักปืนออกมาหรือยังไง
เขาชักปืนออกมาจะมา จะมายิง
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าคนตาย
สรุปสำนวนส่งฟ้องตามกฎหมายครอบครัวของนายเรืองศักดิ์ไปรับศพลูกชาย
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามพร้อมยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ในยุคที่ปืนหาง่ายความตายก็เกิดขึ้นง่ายเช่นกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน